พามาดูเรื่องแปลกแต่จริงกันบ้างค่ะ

กลับมาเห็นภรรยาคู่ชีวิต
นอนไร้ลมหายใจตัวแข็งทื้ออยู่ในบ้าน
ตกใจรีบวิ่งออกไปจากบ้านนะคะ
ไปตามตำรวจมา

สรุปพอกลับมาตกใจซ้ำอีกภรรยาฟื้นขึ้นมาเองค่ะ
เออ มันก็เข้าข่ายเรื่องของตายแล้วฟื้นใช่ไหม ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงมาดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยสถานที่เกิดเหตุที่กระท่อมกลางสวนยางแห่งนี้ล่ะค่ะ
ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านโนนม่วงหวานตำบลคำเลาะอำเภอชัยวาน
จังหวัดอุดรธานี ตาที่บอกเนี่ยชื่อว่านายสุดใจพร้อมจิตอายุเจ็ดสิบเอ็ด
ปีเขาไปแจ้งตำรวจบอกว่าภรรยาของเขาชื่อว่านางบุญหนา
เอ็ด ปีเท่ากันนะคะเสียชีวิต วันเกิดเหตุเนี่ยตาไปหยอดน้ำกรดยางพาราห่างไปจากบ้านหลังเนี้ย
ก็เลยเรียกภรรยาว่าเท่าเท่าเท่า เรียกยังไงก็ไม่ลุกละ ทีนี้ไปจับตัวดูไปจับตัวภรรยาดูอ้าวอืม
แข็งทื้อไปหมดแล้ว เอามือไปจับตรงจมูกเอ้ายายก็ไม่หายใจ
ท้องก็แข็งจับเขย่าเขย่าก็ไม่ลุกไม่ตื่นจับหัวใจดูไม่เต้น
รอสักพักจนแน่ใจว่าโอ้ภรรยาไม่อยู่แล้วตายแล้วแน่เลย
ก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในหมู่บ้านนะคะไปแจ้งหมอให้มาตรวจสอบ
ทีนี้พอมาถึงกระท่อมสวนยางปรากฏว่าภรรยาที่หายไปเอ้าไม่ได้นอนอยู่ตรงนี้แล้ว
ย้ายไปนอนในห้องนอน ตาบอกโอ้โหตอนนั้นตกใจมากเลยฟื้นขึ้นมาได้ยังไง
นึกว่าตายไปแล้ว ยายเนี่ยนั่งข้างๆเนี่ยบอกว่ายังยังไม่ตายหรอก โอ้ยังไม่ตาย
ยังพูดได้เนอะ ยังไม่ตายหรอก ได้
วินาทีที่มาเห็นแล้วไม่เจอนอนอยู่ตรงนี้แล้วไปเจอนอนอีกอยู่อีกที่นึง
สะดุ้งนะ โอ้โหทำไมคนตายแล้วขยะย้ายที่ได้ ย้ายได้ ตาบอกโอ้เห็นแบบนี้ก็ก็ดีใจนะคะ
ที่ภรรยาคู่ทุกคู่ยากเนี่ยอยู่กันมาหลายปีเนี่ยฟื้นขึ้นมาอีกรอบนะคะ

ได้จับชีพขจรแล้วบ่

เฮาฮู้ว่าอุ้ยเราไปแล้วสิเป็นบ่ อืม

คำมึงเอาหัวใจจริงไหม

เหมือนตาแกก็เป็นคนแบบเหมือนจะปรงได้อะนะ

เอาไปถามยายหน่อยยายลาย
วันนั้นน่ะยายบอกว่าเอานะยายก็นอนซื้อ

แต่รู้สึกว่าเป็นไข้นิดนึงนะเป็นไข้จะน้อยนะฮะ

แต่ยายรู้สึกว่ามีผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่ง
ใส่เสื้อผ้าเก่านะฮะแต่ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง
มายืนอยู่ข้างแล้วพูดจาไม่รู้เรื่อง
อันนี้ยายได้ยินแล้วรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ
ได้ยินเสียงสองคนนี้คุยกันแต่ไม่รู้ภาษาอะไรฟังไม่ออก
แต่ตอนท้ายเนี่ยได้ยินบอกว่าเหมือนมาคำดูศีรษะที่ยาย
แล้วก็ถามยายว่ายายยายนอนอยู่ไหนเนี่ย
ยายก็บอกว่าเอ้ายายก็นอนอยู่บ้านยายตัวเนาะ
อย่างนี้นะภาษาอีสานนะฮะแต่ไอ้คนสองคนนี้ก็บอกกลับมาว่า
นี่ไม่ใช่บ้านยายนะบ้านนี้เป็นบ้านของผมนะ
ยายมานอนได้ยังไงยายก็ตอบว่าเอ้าไม่นอนก็ไม่นอน
เดี๋ยวจะหนีไปอยู่บ้านแล้วอันนี้คือความรู้สึกว่า
ยายมีการพูดคุยตอบโต้กันกับชายหญิงคู่นั้น ครับ
ทีนี้ยายก็บอกว่าเอาไปไปกลับไปอยู่บ้านแล้วกัน
ยายก็บอกว่าไม่ไปไม่ไปแล้วก็มีการมาดึงแขนยายด้วยนะ
ตอนนั้นคิดยายคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ขึ้นมาเลย

แล้วชายหญิงคู่นั้นก็หายไปเลย อ๋อ
อันนี้ยายเล่าให้ฟังตอนนั้นคิดว่าเฮ้ยหรือว่ายายตายแล้ว
คิดว่าหรือวิญญาณออกมายายตายแล้วหรือเปล่า
ก็เลยเชื่อว่าชายหญิงคู่นั้นคงจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ที่อยู่ในสวนยางพารานั้นอยากจะเอายายไปอยู่ด้วยนะฮะ
ยายบอกโอ๊ยพูดแล้วขนคิงลุกคือขนแขนลุกเลย
เออเอาไปฟังยายหน่อยฮะ ค่ะ ตามาเอิญมาจับคือบลุก เก็กแล้ว หู้เมียบ่ตอนเรามาจับมาปลุกอะ จักผู้ใดเว้าผู้ใดปากบ่ฮู้เรื่อง บ่ฮู้เรื่องเลยแม่นบ่ เออหังฮู้แต่ว่าคน คนคนมาจากไส

โอ้ บ่ฮู้จักหน้าเขาเลยบ่

คุยกับยายแล้วนะคะยายยายก็เล่าให้ฟังอย่างที่บอก

ทีนี้ผู้สื่อข่าวยังไปคุยกับลูกชายของคุณยายไลด้วยนะคะครับ
ลูกชายในชื่อว่านายประสิทธิ์พร้อมจิตอายุห้าสิบเอ็ดปีลูกชายเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปหากับข้าวให้แม่กิน ตอนนั้นเนี่ยเดินทางไปทำธุระที่อำเภอสว่างแดนดินสกลนครด้วย
พอขากลับมาเนี่ยประมาณสักสี่โมงเย็นเนี่ยพ่อมาบอกค่ะ
มาบอกว่าแม่ตายแล้วโอ้โหเขาบอกตกใจมากค่ะ

แต่พอมาถึงกระท่อมในสวนยางพร้อมกับตำรวจก็พบว่าอ้าว
แม่ไม่ตายนี่ไปนอนอยู่ในห้องนอน
ส่วนตัวเชื่อว่าอาจจะมียมบาลจะมาเอาแม่ไป
หรือมาเอาผิดตัว
หรืออาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางจะมาเอาแม่ไปอยู่ด้วย
เพราะว่าปกติพ่อแล้วก็แม่เนี่ยนะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเท่ากันเลยนะคะ
แต่ทั้งคู่เนี่ยแข็งแรงดีมาก
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรแม้แต่โรคเดียวเลยนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เป็นห่วงพ่อแล้วก็แม่อย่างมาก
ตอนนี้ก็รับทั้งพ่อและแม่มานอนด้วยกัน
หากเป็นอะไรก็จะได้ช่วยดูแลกันช่วยเหลือกันได้อย่างทันท่วงทีนะคะ

เหนือสิ่งอื่นใดอายุเท่ากันครับเจ็ดสิบเอ็ดปี